หลายคนเห็นข่าวนี้ก็ตกใจนะคะเป็นพาดหัวข่าวแล้วก็แชร์กันไปในโลกออนไลน์ข่าวของป่าเทพโพงามค่ะที่บอกว่าจะหนีไปอยู่ลาว
แล้วก็เป็นหนี้เยอะเลยจะทิ้งหนี้เอาไว้ขอให้คุณหม่ำจกมกช่วยเคลียร์หนี้ให้หน่อยลักษณะประมาณนี้นะคะ
คนก็ตกใจว่าแกจะหนีไปลาวจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะโพสต์แบบเนี้ยบอกว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเป็นแสน
แกหมดตัวแล้ว แกไม่ได้โพสต์เป็นโพสต์ข่าวแล้วก็แชร์กันนะคะ แต่แกไม่ได้โพสต์ใช่ไหม แชร์ไปโพ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็เลยไปถามแกหน่อยซิว่าจริงหรือเปล่าไปที่ไร่ป่าเทพนะคะอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็ป่าเทพนักแสดงตลกอาวุโสบอกว่าโอ้ยข่าวเก่า ไอ้ข่าวที่แชร์กันอยู่ตอนเนี้ยมันข่าวเก่าสี่ปีได้แล้วมั้ง อ่า
เคยไปลาวจริงๆไปหาลู่ทางทำมาหากินใหม่ๆอันนี้ยอมรับแต่พอไปแล้วเนี่ยก็ไม่เหมาะกับตัวเองยืนยันว่าตอนนี้ยังทำธุรกิจขายขนมเปี๊ยะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าต้องการหาเงินใช้หนี้ก็คือหนี้ในส่วนของบ้านนะคะ ถูกสรรพากรเรียกภาษีอืม ย้อนหลังอีกต่างหาก อุ้ยรวมแล้วสองล้านกว่าบาทอะค่ะเป็นภาษีนักแสดงย้อนหลังอะ ใช่แล้วก็ขนม เปี๊ยะก็ขายไม่ค่อยจะดี หืม อ๋อเหรอ โอ้ย
รายได้ก็ต้องดูแลครอบครัวค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ วัวควายหมาแมวอีกเต็มเลยที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ แค่อาหารสัตว์เนี่ยก็อุ้ยสามสี่พันละมั้งปัจจุบันก็แบกรับไม่ไหวแล้วสัตว์เลี้ยงบางตัวผอมเลย ก็ไม่รู้จะถูกยึดบ้านวันไหนด้วยซ้ำ มืดแปดด้านแต่ก็ไม่อยากอืม จะไปกวนใครแล้วไม่อยากจะไปกู้หนี้

มันแหละมันจะเป็นไงก็ปล่อยมันไป มันจะยึดแล้วมันก็ต้องยึดเอายึดก็ลองดูแล้วเราก็จะเอายังไง สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยสำคัญที่สุดว่าจะทำยังไง ป่าเทพแกบอกว่าสัตว์เลี้ยงน่าสงสารที่สุดไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีค่ะแกก็เลยบอกว่าถ้าใครสนใจนำวัวหรือควายไปเลี้ยงยินดียก ให้ฟรีๆเลยนะคะ นี่บางตัวก็ผอมมาก ครับ อ่า นี่